คุณผู้ชมคะในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
แฟนฟุตบอลได้ร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
ก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติออสเตรเลีย
เราไปติดตามบรรยากาศสดที่นั่นนะคะ จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยร่วม สามพัน คนนะครับร่วมกิจกรรมจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
รวมทั้งร่วมแปลอักษรครับ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายครับ
บรรยากาศเมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยกลุ่มใหญ่ทั้ง สี่ กลุ่ม

รวมตัวกันจัดกิจกรรมจุดเทียนแสดงความอาลัย
และแปรอักษรถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งกิจกรรมเริ่มจากการร่วมจุดเทียน

พร้อมร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ก่อนยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ซึ่งนับเป็นการรวมกันครั้งประวัติศาสตร์
ของแฟนฟุตบอลจำนวนร่วม สามพัน ชีวิตครับ
ประวัติศาสตร์

จะเป็นสุขสันต์
ซึ่งกิจกรรมเริ่มจากการรวมจุดเทียน

ปวงประชาเป็นสุข
สอง

พระประสงค์ใด จงเสด็จ
เสร็จสิ้นกิจกรรมแฟนฟุตบอลได้เดินเข้าสู่สนามด้วยความสงบ

ไม่เฉพาะชาวไทย แต่ยังรวมถึงชาวต่างชาติที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เรารวม
ทั้งสี่กลุ่มนะครับทำกิจกรรมนี้นะครับ
ก็แน่นอนครับก็ผมเคยรับเสด็จท่านนะครับ
ตั้งแต่ผมยังเล็กๆเลยนะครับที่บ้านนอกครับ

ผมก็วันนี้นะครับก็มา
เราเนื่องเนื่องจากว่าท่าน สิ้นแล้วนะฮะ

คือการที่จะทำเพื่อท่านนี้เราก็ต้องแสดงออกครับครับ
ดีนะครับ มันก็จะทำให้แบบว่า คนไทยได้ทำอะไรร่วมกัน แบบได้แบบรักกันนะฮะได้อยู่ด้วยกันนะฮะเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยถึงจะแบบผ่านช่วงทุกโศกมาครับ
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะโอเคขึ้นนะครับ
สำหรับในสนามแฟนฟุตบอลจะไม่มีการร้องเพลงเชียร์นะครับ
แต่จะเป็นเพียงการส่งเสียงเชียร์ไทยแลนด์สลับกันไปรอบสนามเท่านั้น

มีความสำคัญสำหรับทั้งสองทีมที่จะเรียกขวัญและกำลังใจ
ในห้านัดสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ
ซึ่งแฟนฟุตบอลก็ร่วมส่งแรงใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทย
เก็บชัยชนะเพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

รายงานสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ